ช้างออกมาบุกบ้านเราค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปผลักดันช้าง
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ช้างมันขยายวงกว้าง
เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาในพื้นที่เมืองมากยิ่งขึ้น
ก็จะต้องสำรวจต่อไปเป็นเพราะอะไรเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวนี้เจ้าช้างป่าตัวนี้ชื่อเจ้าเขียวหวาน
มักจะออกมาหากินในพื้นที่บ้านเรือนประชาชน
บ่อยครั้งจนรู้จักดีเลย
และประชาชนเห็นมาอีกแล้วครั้งนี้เข้าไปในโรงงานค่ะ
แจ้งกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเนี่ยนะคะ

และต้องไปพร้อมกับร้อยตำรวจตรีวัลลภทัศนาธนพงศ์
เป็นตำรวจประจำตู้สายตรวจตำบลคลองพลูฉายา
ก็คือตำรวจปราบช้าง
พอกู้ภัยพอตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุเจอแบบนี้ค่ะ
เขียวหวานเดินรอบสระน้ำขนาดสองไร่

หิวก็เข้าป่ากล้วยไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่ง
หลังจากนั้นกลับมาอยู่ในสระ

แล้วก็ขึ้นจากสระเดินเลาะตามรั้วลวดหนาม

ในช่วงที่เขาข้ามถนนต้องปิดถนนสองฝั่งเลยนะ
เดี๋ยวช่วงนั้นมีรถมาพอดีเดี๋ยวจะเกิดการชนกัน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยดูนะดูห่างนะ

ต้อนให้กลับเข้าป่าไปได้

เล่าว่าตัวนี้ชื่อ

เพราะว่ามันทำแบบนี้มาประมาณแปดเก้าปีแล้ว
แต่ปกติจะชอบออกมากลางคืน

แต่ครั้งนี้ทำไมมันอยู่นานกว่านั้นล่ะ

ในการเดินเข้ามาในพื้นที่บ้าน
คือจะข้ามไปยังเขายายบุ้ง

บ้านบึงแกลงกั้นอยู่

สายสามสี่สี่บ้านบึงแกลง

มันเป็นทางตรงบางคนอาจจะขับอุ้ยมาเร็วเลย
ระวังหน่อยนอกจากเจ้าเขียวหวาน

เพราะฉะนั้นจะใช้ความเร็วได้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ